ตามซีเกมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

การเป็นเจ้าเหรียญทองเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ

แล้วก็มีกีฬาที่เป็นกีฬาพื้นบ้าน
กีฬาประจำชาติของเขาที่ทำเหรียญทองได้
เป็นกรอบเป็นกรรมแต่ถ้าเกิดนับเฉพาะกีฬาสากล
ผลงานของนักกีฬาไทยก็ถือว่าไม่แย่นะครับ

เราต้องทราบดีนะครับว่าในการแข่งขันซีเกมเนี่ย
เจ้าภาพส่วนใหญ่ก็จะบรรจุกีฬา

ดังนั้นเราต้องโฟกัสกับกีฬาสากล
เป็นหลักนะครับเพราะว่าจะต่อยอดไปถึงเอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกได้โดยเฉพาะในปีหน้ามีโอลิมปิกรอบสุดท้ายรออยู่นะครับที่ญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยผลงานใน
เกมครั้งนี้จะเป็นเครื่องชี้วัดว่านักกีฬาทุกคนนั้นพร้อมแค่ไหนที่จะคว้าโควต้าไปลุยโอลิมปิกเกมได้
ในช่วงต้นปีหน้าก็จะมีคัดเลือกคอลิไฟล์กันหลายประเภทกีฬานะครับยาวไป
ก่อนจะถึงในช่วง สี่ เกมในช่วงโอลิมปิกเกมในช่วงกลางปีนะครับ

เริ่มที่รุ่นแบนตัมเวทห้าสิบหกกิโล
กรัมชายครับเจ้าสดชัดชัย
เดชาบุตรดีครับ ลงชกในซีเกมครั้งสุดท้ายนะครับ
เหนือชั้นครับชนะนักกีฬาจากเวียดนามแบบเอกฉันครับห้าต่อศูนย์เสียงคว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่สี่
ส่วนเวลเตอร์เวทชาย หกสิบเก้า กิโลกรัมครับ เจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขอดีตแชมป์เอเชียนเกม
ก็โชว์สายตาดักต่อยเอาชนะมาจรเปียน่านักชกเจ้าถิ่นครับขาดลอยเลยครับห้าต่อศูนย์เสียงคว้าทองซีเกมเป็นสมัยที่ห้าครับ
ส่วนเทควันโดต่อสู้ครับวันสุดท้ายชิงหกทองครับรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงครับคือแทบไม่ต้องดูแล้วแต่ว่าอยากเก็บภาพมาให้เห็นหน่อยครับว่าของเราเก่งแค่ไหนครับ
น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจแชมป์โลกแล้วก็เบอร์หนึ่งของโลกในกีฬารุ่นนี้ครับ ก็โชว์ความเหนือชั้นเอาชนะทางอารากอนเรซ่าของเจ้าภาพขาดลอย สามสิบห้าต่อสอง ครับ
รวม สาม รอบที่ลงแข่งขันในพาณิภัคเตะทำแต้มไป ร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ เหรียญทองนี้ก็ทำให้น้องเทนนิสนั้น บอกว่าขอมอบให้นะครับ
คือเธอบอกว่านี่คือเป้าหมายของเธอที่จะมุ่งสมาธินะครับไปที่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับ
คือไฮไลท์อยู่ที่คนที่ได้เหรียญเงินนะครับ
ส่วนรุ่นห้าสิบสี่กิโลกรัมชายครับ
เอาชนะนักกีฬาจากสิงคโปร์ไปครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหรียญนะครับได้จากนฤพงศ์เทพเสนครับ
รุ่นหกสิบสามกิโลกรัมเทควันโดนะครับ
ก็ได้เหรียญทั้งหมดจากที่เข้าชิงครับ สี่รุ่นนะครับ
และทำได้ครั้งนี้เนี่ยหกทองเกินเป้าหมายที่วางไว้เลยนะครับเมื่อวานนะครับ
ชิงกันหกนะครับทั้งหมดนะครับ
เราเข้าสี่ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงไทยก็คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สิบสี่
ได้ตามคาดหลังจากที่เอาชนะเวียดนามขาดลอยสามเซตรวดเป็นแชมป์สมัยที่
สิบสอง ติดต่อกันด้วยครับนักกีฬาหลายคนก็ประกาศนะครับเลิกเล่นซีเกม
ด้วยนะครับแต่ไปลุ้นคัดโอลิมปิกกันต่อนะครับ ต่อกันที่กรีฑาครับสี่คูณ
ร้อยเมตรชายลมกรดไทยนะครับมีทางรัตนพลโสวันบัณฑิตช่วงชายจิรพงศ์มีนาพระ
แล้วก็สิริพลขันพันแพรนะครับ เรียงตามไม้เลยนะครับ
กวดกันมันเลยนะครับของเราก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
สี่คูณร้อยเนี่ยหลังจากเคยพลาดมาตอนนี้ก็เด็ดจริงจริงครับ
เนี่ยส่งไม้สุดท้ายดูครับขาดเลยครับให้ดูซะหน่อยนะครับ

ไปดูกันต่อครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงครับ
ประกอบไปด้วยออนุมาเชษฐาขวานุทัยปากดีทัศพรวรรณกิจ
แล้วก็สุภาวันทิปัตย์ขวาทองเช่นกันนะครับ
หลังเข้าเส้นชัยได้เวลา สี่สิบสี่จุดสามแปด วินาทีครับ ไปดูช็อตสำคัญในแต่ละไม้กันหน่อยครับ
อัดเลยครับ ร้อยเมตรสุดท้ายนี่ก็ห่างเหมือนกันนะครับ
ทั้งชายและหญิงครับเรายังคงยอดเยี่ยมก็ถือว่า กลับมาได้อีกครั้งนะครับ
วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรทั้งชายและหญิงครับสรุปเหรียญนะครับเหรียญทองล่าสุด
ลิปปินส์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทองไทยมาที่สอง แปดสิบสี่ทอง
ครั้งที่แล้วที่มาเลเซียเราได้ไปเจ็ดสิบสองทองแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
บรรจุกีฬาเยอะกว่านะครับชิงชัยกันเยอะกว่าครับ
แล้วก็อันดับสามเป็นเวียดนามเจ็ดสิบเก้าทองนะครับอินโดนีเซียหกสิบเก้าทอง
สรุปแต่ละชนิดกีฬาที่เมื่อวานได้เหรียญมานะครับกรีธาเนี่ย
กวาดมาห้าครับมวยสากลอีกห้าวอเล็กบอลนะครับหนึ่งเหรียญทอง
คอนโดสี่จักรยานหนึ่งนะครับยิงธนูสามตระก้อหนึ่ง
อีสปอร์ตหนึ่งคาราเต้โดหนึ่งยิงปืนหนึ่งยูยิสูหนึ่ง
แล้วก็วินเซิร์ฟอีกหนึ่งเหรียญทองนะครับ